มาดูเรื่องนี้ที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าถูกลูกสาวกำนัน
เจอในแอปหาคู่คุณผู้ชมหลอกให้แต่งงานสามเดือน
แล้วก็ศูนย์เงินมรดกไปเกือบสองล้านบาทนะครับ
ผู้เสียหายชื่อว่าคุณอิตอายุสามสิบห้าปีครับ
คือเล่าให้ฟังอย่างนี้อาชีพเป็นช่างต่อเติมบ้านอยู่ที่มหาสารคาม
เปิดเผยว่าเดือนสิงหาคมปีหกห้าเจอนางสาวแพนครับอายุยี่สิบเจ็ดปี
ต่อมาครับเดือนกันยายนปีเดียวกันนายอิตนั้น ย้ายไปอยู่บ้านของนางสาวแพน
ระหว่างนั้นครับฝ่ายหญิง ให้ฝ่ายชายยืมเงินหกหมื่นบาท
เพื่อเป็นค่าฟ้องร้องคดีมรดกของพ่อ
ผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับทั้งคู่ก็เลยแต่งงานกัน
จดทะเบียนสมรสกันฝ่ายชายก็ออกค่าสินสอด
เป็นเงินสองแสนบาททองคำหนักเจ็ดบาท
ทีนี้พอฝ่ายชายคุณผู้ชมครับได้รับมรดกสองล้าน
ก็เลยคืนเงินฝ่ายหญิงหกหมื่นบาทที่ผู้หญิงให้ยืมนะครับ

จ่ายค่าต่อเติมบ้านฝ่ายหญิงซื้อของเข้าร้านฝ่ายหญิง
หนี้แทนแล้วก็โอนเงินมรดกเข้าบัญชีฝ่ายหญิงครับ
ผ่านไปแป๊บเดียวครับสามเดือนเท่านั้นเองผู้หญิง พฤติกรรมเปลี่ยนฮะ อืมค่ะ
โอเคอาจจะเป็นเรื่องผัวเมียนะไม่ให้ร่วมหลับนอน
ไล่ฝ่ายชายออกจากบ้านทั้งที่ยังไม่มีการจดทะเบียนหย่ากัน
ฝ่ายหญิงก็กลับให้แฟนเก่ามาอยู่ในบ้านด้วย
ครับนี่สามเดือนเองเหรอเนี่ยฝ่ายชายครับ

ผู้ชายบอกว่าอาจจะเป็นอิทธิพลของพ่อฝ่ายหญิง

ค่ะ ไปสามเดือนพฤติกรรมเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วครับเริ่มเปลี่ยน
ไม่พูดคุยไม่ไม่พูดคุยเลยไม่ร่วมหลับนอนเลยนะครับ

กับคงกับข้าวก็ให้เราซื้อในร้านเขากินนะครับ

จนเราแบบคิดว่าเฮ้ยเราแต่งงานนะเราลงทุนไปเยอะนะ
แค่เรื่องเท่านี้เราต้องซื้อกินด้วยเหรอประมาณนี้นะครับ

ผมแค่สงสัยว่าเนี่ยผมมีทะเบียนสมรสเนี่ยผมยังไปหาไม่ได้เลย
ยังจะไปเจอหน้าไม่ได้เลยยังคุยกันไม่ได้เลย
เฟซบุ๊กทุกอย่างบล็อกแต่แฟนเก่า
ไปได้ทั้งที่ว่าติดทะเบียนรถกับผม
คุณผู้ชมครับเนี่ยล่าสุดวันนี้ก็เลยเนี่ยครับหอบหลักฐานมา
มาเจอกับทางคุณรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

คือทางคุณรณรงค์เนี่ยบอกว่ากรณีนี้ครับต้องแยก
ทรัพย์สินที่เป็นมรดกส่วนตัว
ถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของฝ่ายชายแต่ว่าหลังจากแต่งงานแล้ว
เงินต่อเติมบ้านฝ่ายหญิง
ฝ่ายชายนั้นไม่สามารถเอาคืนได้เช่นเดียวกับสินสอด
ฝ่ายชายก็เอาคืนไม่ได้ยกเว้นมีข้อตกลงใช่ไหมในกรณีทองคำ
ที่ต้องแบ่งครึ่งกันนะครับส่วนทรัพย์สินที่ได้มาหลังแต่งงานถือว่าเป็นสินสมรสครับ
ต้องแบ่งครึ่งเรื่องที่แฟนเก่ากับฝ่ายหญิงนั้น นะครับไปอยู่ในสถานที่
เขาใช้คำว่าสถานที่อาโคจรถือว่าผิดกฎหมาย
สรุปแล้วครับฝ่ายชายเนี่ยจะสามารถเรียกร้องเงินคืนได้
เฉพาะทรัพย์สินที่เป็นมรดก
และถ้าหย่ากันทรัพย์สินแบ่งครึ่งนะครับ
ผู้เสียหายนั้นจะได้เงินคืนเพียงประมาณ สามแสนบาท
เท่านั้นเบื้องต้นก็จะประสานไปยังอำเภอที่จดทะเบียน
เพื่อไก่เกลี่ยคิดว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องยาก
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้านะครับ